ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมโอ้ได้เหรอตอบเลยว่าไม่ได้
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นพระเมาเมาจนหมดสติอยู่คารถแบบนี้ค่ะ
โอ้แล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นขับมาได้ยังไงนะคันนี้ นั่นน่ะสิ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปดูเนี่ยเขาไปตรวจสอบเนี่ยโอ้โหเห็นสภาพ
ท่านท่านใส่สบงแล้วทรงเมาไม่ไหวแล้วอะค่ะ ใช่ เมาแอเลย
นี่ตำรวจสภภูเขียวที่ชัยภูมิแล้วก็กู้ภัยเนี่ยนะคะเขาเห็นว่านี่
มีพระเนี่ยหมดสติอยู่ในรถแล้วพยายามที่จะไปช่วย
จุดตรงนี้เนี่ยค่ะอยู่ตรงช่วงหมู่บ้านโอโลที่ตำบลโอโลของจังหวัดชายภูมินะคะ
หลวงพี่ก็ลืมตาแบบสลึมสลือค่ะพูดจาก็ลิ้นเปรี้ยอ้อแอจับใจความได้นะ
ไปดื่มเหล้าจากอำเภอชุมแพรที่ขอนแก่น ทีนี้เจ้าหน้าที่อะ ฮะ
นิมนต์ลงจากรถก็ไม่ยอมลงค่ะ นั่นน่ะสิ ชัยภูมิ เออทีนี้พอให้ลงจากรถไม่ยอมลงใช่ไหมส่งเสียงโวยวายแล้วก็ฟุบหลับไปคาพวงมาลัยคือ ไม่แล้วขับข้ามจังหวัดเหรอคุณ จากขอนแก่นมาชัยภูมิโอ้
นิมนต์ท่านเนี่ยขึ้นไปท้ายรถกระบะตำรวจเพื่อนิมนต์ไปโรง
พักเพื่อให้ท่านเนี่ยได้พักผ่อนก่อนให้สติกลับมาก่อนแล้วแน่
นอนต้องรายงานไปยังวัดต้นสังกัดนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคุณ

แต่อันนี้มันไม่ได้ไง
ลงพื้นที่ไปถามกู้ภัยที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ก่อน
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านขายหอมขายกระเทียม
เพราะอะไรรถหลวงพี่มาจอดอยู่ที่หน้าร้านไง
เจ้าหน้าที่เขาเลยเข้าไปตรวจสอบไปเจอกับพระราวีปิ่มวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
ท่านก็เมาหมดสติอยู่อะค่ะปลุกแล้วนำตัวส่งพนักงานสอบสวน
เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
เพราะว่ามีเจ้าอาวาสที่วัดเนี่ยมาแสดงตัวแล้วก็มีการพาตัวพระท่านกลับไป
นักข่าวของเราก็เลยตามไปที่วัดค่ะวัดจอมศรีที่ชัยภูมิ
ไปเจอกับรักษาการเจ้าอาวาสพระธนาสารทิติศรีโร
ท่านบอกว่าให้พระราวีศึกไปแล้วหลังจากที่สั่งสั่งปุ๊บศึกเลย
ซึ่งพระราวีมาจำวัดที่นี่เนี่ยห้าพันศาแล้วนะ
ปกติดื่มสุราไหมอันนี้อัตมาไม่รู้จริงเพราะว่าอัตมาก็ไม่ได้ใกล้ชิด
เพราะอยู่กันคนละกุฏิทีนี้พอมันเป็นข่าวเป็นคราวมา

ชาวบ้านที่เขามาทำบุญที่วัดนี้นะเขาบอกว่าไม่เคยเห็นเลย
แต่อาจจะดื่มเพราะว่าเป็นลักษณะแบบผสมยาไหม
เหมือนกับผสมยาแล้วก็ดื่มมากจนไม่ได้สติอะค่ะ
ทีนี้ก็มีการเขาบอกว่า
หลังจากนี้เนี่ยพอพอศึกไปแล้วชาวบ้านก็สบายใจมากขึ้นอะนะ